ไปดูอะไรที่มันผ่อนคลายสนุกสนาน
อย่างเช่นกีฬาพื้นบ้าน
เขามีการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านจัดกันเป็นกีฬาสีภายในชุมชนเลยนะครับ
แล้วมีอยู่หนึ่งชนิดกีฬาที่บอกเลยว่าต้องแข่งกันเป็นคู่
โอ้โหดูซิว่าคู่แต่ละคู่เขาจะเข้าขากันขนาดไหนครับ
ล้มลุกคุกคลานกันไป
น้องใบตองผมตั้งชื่อให้การแข่งขันนี้ไปเลย

ชื่อยาวจังคุณคะดิฉันจะบอกว่าวิ่งกระสอบเนี่ย
แข่งคนเดียวเนี่ยก็ยากแล้ว

ยากคูณสองเข้าไปอีก เป็นการแข่งขันที่อยู่ในกีฬาเทศบาลสัมพันธ์ครั้งที่หกเมืองอ่างทองเกมสองพันสิบเก้านะครับ ตายแล้ว
เขาจัดขึ้นที่บริเวณสนามโรงเรียนเทศบาลสามวัดชัยมงคลจังหวัดอ่างทอง
การแข่งขันวิ่งกระสอบคู่ก็ต้องมาเป็นคู่ตุนางันกันแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ
ก็แต่ละเทศบาลจะส่งตัวแทนผู้เข้าแข่งขันทีมละสิบคนเป็นผู้ชายห้าคนผู้หญิงห้าคนครับ
แต่เวลาแข่งต้องสลับกันก็คือหญิงชายต้องลงมาเล่นด้วยกันแบบนี้ครับ
โอ้ยบอกเลยนะมันเป็นการสร้างความสามัคคีที่ยิ่งใหญ่
เพราะเมื่อคุณไม่สามัคคีกันเมื่อไหร่

เดี๋ยวจะให้ดูว่าขมัมแล้วเป็นยังไง

นี่ไงโอ้โหหกล้มหกลุกกันไป

นี่แหละครับก็วิ่งผลัดกันไปนะครับ
จนครบทั้งห้าคู่เพราะทีมหนึ่งมีสิบคนนั่นเอง
ใครถึงเส้นชัยก่อนก็ชนะกันไปเลยครับ
เรียกได้ว่าบางคู่นะไม่ต้องโดดหรอก
วิ่งสอยเท้า คือ เขาก็จะมีเทคนิคไง
บางคนจะกระโดดกันเนี่ยเป็นจังหวะเดียวกัน
อะไรอย่างนี้เห็นป่ะดึง
นึกถึงเนี่ยผีกองกอยของผีจีนหนัง
ก้อยก้อยก้อยก้อย
โอ้โหบางคนเล่นจบปุ๊บเนี่ยนะครับ
ข้อเข่าเสื่อมเลยนะฮะ
เข่าเสื่อมคุณต้องขันน็อตดีนะ
จริงคืออยากจะบอกว่าวิธีการแบบวิ่งกระสอบ
ส่วนใหญ่เขาจะเน้นกระโดดกันใช่ไหม

เพราะว่าเวลาวิ่งมันจะลื่น

ดิฉันเห็นบางคนนะมาด้วยกันเป็นคู่นะ

แล้วจะไปยังไงอะคนนึงจะวิ่งอีกคนนึง

ในการวิ่งกระสอบแบบรวดเร็วเป็นคู่นะคะ